คุณผู้ชมครับนอกจากในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางที่ในระยะนี้ต้องเตรียมรับมือฝนตกหนักลมแรงแล้ว
ชาวใต้ครับเป็นหนึ่งพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือกันต่อไป
ทั้งเรื่องของฝนทั้งเรื่องของคลื่นนะครับ
ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย
ภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลเป็นอย่างไรบ้างนั้นมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพสถานการณ์ฝนที่จะได้เจอกันหลังจากนี้นะครับ
พบว่ากลุ่มฝนจากบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนครับ
ค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของไทย
แล้วก็ไปกองกันอยู่ในบริเวณทางตอนล่างนะครับ
ซึ่งปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลก็เนื่องมาจากภาพนี้นะครับ
เป็นภาพการเคลื่อนตัวของพายุจ่ามีนะครับ

ทำให้ไปบังการเคลื่อนที่ของอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
ซึ่งอากาศเย็นครับก็จะมีการแผลลงมา
ตามชายขอบของบริเวณพื้นที่ประเทศจีนฝั่งตะวันออกนะครับ
คือฝั่งที่ติดทะเลนี่คือพายุนะครับ
สังเกตว่าตัวพายุมีการไปดึงเอาลมจากบริเวณด้านบนลงมาด้วยนะครับ

เป็นลมหนาวครับอากาศแห้งอากาศเย็นครับ
ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีการปะทะกันของอากาศเกิดขึ้นนะครับ

ลักษณะแบบนี้จะเหมือนกับช่วงตอนต้นสัปดาห์นะครับ
ที่มีฝนตกในพื้นที่ประเทศไทยหลายจุดละทีเดียว
ซึ่งพายุลูกนี้เนี่ยนะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งปัจจัยครับ
ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้เกิดเรื่องของฝนเรื่องของเมฆแล้วก็คลื่นที่แรงครับ

ภาพนี้จะพบว่าลมจากทิศตะวันออกซึ่งปกติเป็นลมหนาว
ลมจากทิศตะวันตกซึ่งเป็นลมฝนก็แรงเหมือนกันนะครับ
เข้ามาชนกันแบบนี้ตรงกลางก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ส่วนอุณหภูมิตอนบนหลังจากเจอฝนฟ้าขนองแล้วจะลดลงอุณหภูมิจะลดลง
ซึ่งนี่คือวันนี้ก็จะพบว่าอากาศไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่กับช่วงที่ผ่านมา
ส่วนนี้ในพื้นที่ตอนบนแถวเวียดนาม
อุณหภูมิต่ำกว่า๒๐องศาแล้ว
ซึ่งนี่แหละครับเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์แน่นอน

คุณผู้ชมดูสีชมพูชมพูนี้
คือกลุ่มฝนจะพบว่ากลุ่มฝนจะค่อยมีการ

หลังจากนั้นจะไปออกันอยู่ในบริเวณทางตอนล่างส่วนใหญ่
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะต้องเตรียมรับมือต่อไป

ก็จะพบว่าบริเวณตอนกลางไปถึงตอนล่าง

แน่นอนฝนตกหนักแล้วก็มีคลื่นสูง

สำหรับใครที่จะวางแผนหลังจากนี้เป็นต้นไป